สวัสดีค่ะทุกคนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมมาเที่ยวทุ่งทานตะวันแหมแต่ดอกกับหน้าดิฉันเนี่ยใหญ่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องจัดการแล้วแต่ใครที่จะมาเที่ยวมาชมดอกไม้แบบนี้ช่วงนี้มาเถอะ
อากาศดีมากเลยโดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้นะคะที่ลบบุรีค่ะ
เขาเปิดให้เข้าชมเรียบร้อยแล้วอยากให้มามากแต่จะบอกว่าสงสารค่ะ
คนที่อยู่ในภาคใต้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลยนะเพราะว่าฝนยังเยอะอยู่เลยค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้นะคะก็เป็นลมจากฝั่งตะวันออกไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
รวมถึงลมตะวันออกพัดพาเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทยเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้กลายเป็นฝน
และนอกจากนี้ยังกดร่องฝนให้ต่ำไม่ไปไหนเลยอยู่แถวแถวภาคใต้นี่แหละ
ลักษณะแบบนี้เกิดฝนได้ทั้งวันเลยนะคะช่วงเช้าเช้าอาจจะเอ๊ะเป็นฝนแค่บางๆเท่านั้นเอง
แต่พอเที่ยงภาคใต้จ๋าฝนเริ่มหนักเริ่มแรงนะคะตั้งแต่ตอนกลางก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีลากยาวไปจนถึงนราธิวาส
แต่ช่วงเย็นเย็นเบาลงเล็กน้อยแต่ก็ยังมีฝนอยู่นะและจะตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกเลย
ไปเที่ยวไหนไม่ค่อยสะดวกเลยนะช่วงนี้นะคะภาคใต้นะคะ
เอานอกจากฝนที่เกิดขึ้นในภาคใต้แล้วไหนดูคลื่นหน่อยซิสูงไหมเอ๊ะแต่แปลกเหมือนกันนะคะฝนเยอะแต่คลื่นไม่ค่อยสูง
แต่มีจุดที่น่าเป็นห่วงอยู่หนึ่งจุดก็คือชายฝั่งของจังหวัดนราธิวาส
จุดนั้นค่ะจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินก็คือจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
เรือเล็กระวังนะคะออกจากฝั่งค่ะก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคลื่นมันเป็นยังไงมีฝนก่อตัวหรือเปล่านะคะนั่นคือจุดเดียวที่เราเป็นห่วงค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิมาดูอุณหภูมิหน่อยแหมโอ้โหสีเขียวเลยนะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะคะรวมถึงจุดที่โอ้ยเป็นฝั่งตะวันตกค่ะจุดที่เป็นภูเขาตอนเช้าๆอาจจะอากาศหนาวตัวเลขอาจจะ ต่ำกว่าสิบก็เป็นได้นะคะเป็นเลขตัวเดียวได้แต่พอสายๆสักสิบโมงสักสิบเอ็ดโมงอู้ตายแล้วภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะแถวแถวพิ
โสดมาเที่ยวแบบนี้ทุกปีเลยมาคนเดียวแต่ไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกว่ามาเที่ยวคนเดียวก็ดีนะคะจะได้ใช้เงินคนเดียว